อย่างที่อาจารย์บอกเลยว่า นอกจากคำวินิจฉัยของศาลแล้วเนี่ย
ต้องดู ท่าทีการเคลื่อนไหวนอกสภาบน ถนนหรือบนส กายวอล์กก็คือกลุ่มทะลุฟ้ากลุ่มราษฎร ค่ะ ใช่ เออ
รวมไปถึงคณะหลอมรวมประชาชนด้วย คุณผู้ชมนับจากนี้ไปเนี่ยตอนนี้กี่โมงแล้วล่ะ ค่ะ
สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาที อีกประมาณสักสามชั่วโมง อืม ใช่
เราจะได้เห็นชะตาการเป็นนายกของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่า
ศาลรัฐธรรมนูญท่านจะวินิจฉัยอย่างไรแต่บรรยากาศตอนนี้ ที่หน้าศาลรัฐธรรมนูญ ค่ะ
รอรายงานสดอยู่ที่หน้าศาลเชิญเลยครับ
เชิญค่ะ ค่ะตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาที่องค์คณะตุลาการได้
นัดประชุมกันนะคะเพื่อที่จะปรึกษาหารือในคำวินิจฉัย
ที่จะชี้ชะตาพลเอกประยุทธ์ในวันนี้
ผ่านจนถึงตอนนี้ก็ล่วงเลยมาเป็นเวลาสามชั่วโมงแล้วค่ะ
ซึ่งก็ต้องรอลุ้นกันนะคะว่า พลเอกประยุทธ์จะได้ดำรงตำแหน่งต่อหรือไม่
ขณะที่บรรยากาศล่าสุดณตอนนี้นะคะที่บริเวณด้านหน้าสารรัฐธรรมนูญ
ไปดูบรรยากาศกันค่ะกองทัพสื่อมวลชนนะคะได้มาปักหลักรอ
เพื่อที่จะติดตามทำข่าว ที่องค์คณะตุลาการ
จะขึ้นบันลังเพื่อที่จะอ่านคำวินิจฉัยนะคะ
ตั้งแต่เช้าค่ะสื่อมวลชนก็มาปักหลักรอติดตามทำข่าวสารรัฐธรรมนูล
ที่จะชี้ชะตาว่าวันนี้พลเอกประยุทธ์จะได้ปฏิบัติหน้าที่
ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อหรือไม่ค่ะ
ซึ่งคณะตุลาการทั้งเก้าคนได้เริ่มประชุมกันตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาที่ผ่านมา
เพื่อพิจารณาวินิจฉัยและปรึกษาหารือในวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ครบแปดปีหรือไม่ของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ก่อนจะลงมติและออกบันลังอ่านคำวินิจฉัยในเวลา สิบห้านาฬิกาค่ะ
มาตรการในการรักษาความเรียบร้อยและความปลอดภัยวันนี้นะคะที่บริเวณภายในศาลรัฐธรรมนูญ
แล้วก็รอบนอกสารรัฐธรรมนูญนะคะก็เป็นไปอย่างเข้มข้นค่ะ
ที่หน้าศาลนะคะมีการนำแผงเหล็กมากั้นพร้อมกับตั้งโทรทัศน์ไว้ทั้งหมดสามจอ
เพื่อให้สื่อมวลชนได้ติดตามการอ่านคำวินิจฉัยของตุลาการที่จะเริ่มในเวลาบ่ายสามโมงวันนี้ค่ะ
ส่วนพื้นที่รอบนอกอาคาร
ตำรวจนะคะได้นำแผงเหล็กมาวางกั้นพื้นที่
รวมถึงได้นำรถฉีดน้ำแรงดันสูงหรือรถจีโน่นั้นนะคะมาจอดเตรียมพร้อม
พันตำรวจเอกกิษณะพัฒนาเจริญนะคะรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เมื่อเช้าก็ได้เดินทางมาตรวจความเรียบร้อยที่ด้านหน้าสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญค่ะ
ซึ่งก็ได้มีการเปิดเผยกับสื่อมวลชนนะคะว่า
เรื่องของการดูแลความปลอดภัยวันนี้
กองบัญชาการตำรวจนครบาลใช้กำลังตำรวจทั้งหมดสามร้อยนายค่ะ
ดูแลความปลอดภัยรอบพื้นที่สารรัฐธรรมนูล
หลังมีการข่าวว่าจะมีกลุ่มมวลชนมาปักหลักชุมนุมฟังคำวินิจฉัย
พร้อมกับขอความร่วมมือกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
หากมาก็ขอให้เคารพและก็ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายค่ะ
ไปฟังเสียงของรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติกันค่ะ
มันจะทำแล้วมันจะสุ่มเสี่ยงการกระทำความผิดกฎหมาย

โดยเฉพาะยิ่งการก่อเหตุความไม่สงบในรูปแบบต่างๆก็ดีนะครับ
เรียนยืนยันว่าในช่วงสองปีที่ผ่านมา
ตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
เรามีการดำเนินคดีไปประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าคนนะครับ

ส่วนความเคลื่อนไหวของพลเอกประยุทธ์ตั้งแต่เช้านะคะ
สื่อมวลชนหลายสำนักได้ไปรอติดตามทำข่าวที่กระทรวงกลาโหมนะคะ
แต่ทางเจ้าหน้าที่ของกระทรวงกลาโหมก็ได้มีการแจ้งกับสื่อมวลชนว่า
ช่วงเช้าวันนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์จะยังไม่เดินทางเข้ามาที่กระทรวงกลาโหม
และจะอนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปทำข่าวในกระทรวงได้เวลา สิบห้านาฬิกาเท่านั้นนะคะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยจะมีพิธีส่งมอบตำแหน่งปลัดกระทรวงกลาโหม
และทางกระทรวงรวมถึง หัวหน้าระดับส่วนราชการค่ะ
ซึ่งเวลาดังกล่าวนั้นนะคะบ่ายสามโมงพลเอกประยุทธ์ก็จะเดินทางเข้ามาค่ะ
แต่เมื่อเวลาเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีที่ผ่านมาค่ะ
ปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์นะคะพร้อมคณะได้เดินทางมาถึงกระทรวงกลาโหม
ด้วยรถยนต์ส่วนตัวรถเบ้นสีดำนะคะทะเบียนยพผู้หญิงคอควาย
โดยเข้าทางประตูด้านหน้ากระทรวงกลาโหมฝั่งถนนสนามชัยค่ะ
ซึ่งผลเอกประยุทธ์เนี่ยก็มีสีหน้านิ่งเฉยไม่ได้หันหน้ามาทักทายกับสื่อมวลชนค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะก็มีรายงานว่าช่วงบ่ายวันนี้นะคะหลังจากที่ปฏิบัติราชการที่กระทรวงกลาโหมเสร็จสิ้น
พลเอกประยุทธ์จะเดินทางกลับเข้าบ้านพักภายในกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กราชบลบรักษาพระองค์ทันทีค่ะ
เพื่อติดตามคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูลในวันนี้ค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะก็มีรายงานข่าวนะคะว่า มีนักการเมืองรัฐมนตรีรวมถึงสส ที่อยู่ฝั่งร่วมรัฐบาลหลายคนนะคะ
วันนี้ได้มีการส่งข้อความไปให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
ซึ่งผลเอกประยุทธ์ก็ไม่ได้มีการ ตอบกลับแต่อย่างใด
แต่ว่ามีการตอบสั้นนะคะว่าขอบคุณครับในข้อความที่มีการส่งกำลังใจให้ค่ะ
เชื่อว่าคนไทยหลายๆคนเนี่ยก็ต้องนั่งหน้าจอ
เพื่อที่จะติดตามฟังคำวินิจฉัยวันนี้ค่ะ
ทั้งหมดก็คือบรรยากาศช่วงเช้าที่เกิดขึ้น
ที่ทีมข่าวเทวรัฐทีวีของเราเกาะติดบรรยากาศค่ะ
รายงานสดจากศาลรัฐธรรมนูญค่ะ